ไปดูบรรยากาศการลงพื้นที่ของนายกรัฐมนตรีนะคะ
ซึ่งวันนี้ลงพื้นที่ที่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ
ขณะเดียวกันก็ต้องจับตาอีกด้านหนึ่งด้วยเช่นกัน
เพราะว่าร้อยเอกธรรมนัฐก็ลงพื้นที่ที่ลบบุรีด้วยนะคะ
เราไปดูกันค่ะนี่ค่ะพลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรีนะคะ
ออกเดินทางจากท่ากาศยานทหารไปที่นครศรีธรรมราช
คือลงพื้นที่ครั้งนี้ก็เป็นที่จับตามองของฝั่งการเมือง
เพราะว่าร้อยเอกธรรมนัฐพรมเผาก็ลงพื้นที่พร้อมกันด้วยกับนายกนะคะ
แต่ว่าคนละคนละคนละจังหวัดกัน วัด กำลังกันรอบสองหรือเปล่าอ่า นะฮะ

เราก็ต้องดูจากสอสอที่ไปต้อนรับนายกกันหน่อยนะคะ
มีทั้งหมด ยี่สิบสี่ คนนะคุณนัทพงศ์
มีพลเอกอนุพงศ์เผาจินดา นายชัยวุฒิธนาคมานุสร
นายสุชาติชมกลิ่นรัฐมนตรีแรงงาน
นายอนุชานาคาสัยนายอธิรัฐรัตนเศษ
แล้วก็จะมีสอสอพลังประชารัฐแล้วก็ประชาธิปัตย์สิบแปดคน
อันนี้ถืออย่างนี้ถือชุดเต็มไปรับชุดเต็ม
อ่าไปต้อนรับนายกไปดูอีกฝั่งนึงบ้างไหมคะ

คือร้อยเอกธรรมนัฐพรมเผาเนี่ยไปถึงประมาณบ่ายสามโมงครึ่งอะค่ะ
คือชาวบ้านที่มารอก็ทยอยกลับบ้านกันไปก่อนหน้านี้

ลบบุรีมารอต้อนรับเพียงคนเดียวพร้อมกับทีมงานบางส่วนนะคะ
นี่ค่ะลบบุรีนี่บรรยากาศที่ลบบุรีนะคะ
ย้อนกลับไปนครศรีธรรมราชอีกนิดนึงนะคะ
นายกเนี่ยพอไปถึงก็กราบสักการะนะคะที่วัดพระพระมหาธาตุวรมหาวิหาร
ก็มีคนมามอบดอกไม้ให้กำลังใจ
ช่วงหนึ่งก็มีชาวบ้านตะโกนบอกรักนายกสวดมนต์ให้ทุกวัน
กับนายกค่ะว่าอย่าลาออกนายกคนต่อไปคือลุงตู่
บอกว่าขอให้เรียนหนังสือให้จบเคารพพ่อแม่
ความรักความสามัคคีเท่านั้นจะทำให้เราผ่านจากความทุกข์ทั้งหลายทั้งปวงค่ะ
นายกก็ไปตรวจการเตรียมการป้องกันน้ำท่วมนะคะในเขตเทศบาลนะคะ
ซึ่งมีรองผู้ราชการจังหวัดรายงานแผนการเตรียมรับมือน้ำท่วมนะคะ
ก็เขาบอกว่าเตรียมพร้อมไว้ตลอดเวลา
โดยกรมชลประธานได้เอาเครื่องผลักดันน้ำมาช่วยนะคะ
ผลักดันน้ำในคลองหน้าเมืองให้ไหลลงสู่ทะเลอย่างรวดเร็วนะคะ
และนายกก็ไปทักทายขอบคุณนะคะชาวนครศรีธรรมราชที่มาต้อนรับนะคะ
ที่นี่ไม่มีกลุ่มต่อต้านเข้ามาในจุดที่นายกไป
แต่อย่างใดค่ะตามรายงานของผู้สื่อข่าวค่ะ